ไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านกันหน่อย

ประมาณสามทุ่มชาวบ้านในตำบลบางสมัคร
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ใช้รถใช้ถนนแถวนั้นไปเจอตะปู
มีคนมือดีเอาตะปูมาโรยไว้นะคะ
เป็นระยะทางหนึ่งกิโลเมตร

รถของชาวบ้านยางรั่วยางแตกไปหลายคนเลยนะคะ
นี่เป็นตะปูความยาวประมาณหนึ่งนิ้ว
เกือบสองร้อยตัวเนี่ยมีทั้งเก่ามีทั้งใหม่เลยนะคะ
ถูกพบอยู่บนถนนทางเข้าหมู่บ้านเส้นทาง
บริเวณหน้าที่ทำการเทศบาลตำบลบางสมัคร
อำเภอบางปะกงสามทุ่มเมื่อคืนนี้เองค่ะ
ตำรวจภูทรบางปะกงและเจ้าหน้าที่
ฝ่ายป้องกันเทศบาลตำบลบางสมัคร

ไปเจอว่าตะปูพวกนี้
ถูกโปรยไว้ทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออก
ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ช่วยกันเดินเก็บตะปูออกไป
หมดแล้วนะเจ้าหน้าที่บอกว่าหมดแล้วทำให้หมดแล้ว
บริเวณนี้ค่อนข้างมืดแล้วก็เปลี่ยวนะคะ

ก็เลยทำให้ไม่ทราบว่าใครเนี่ย
มาเป็นผู้ลงมือโปรยตะปู

โตศักดิ์สิทธิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบางปะกง
สั่งให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็ว
เพราะถือว่าเป็นเรื่องอันตรายสำหรับประชาชน
ข้อมูลเบื้องต้นยางรั่วกันไปสำหรับประชาชน
แต่ไม่ถึงขั้นทำให้ประสบอุบัติเหตุ
แต่ว่าเนี่ยตำรวจเขาก็กลัวนี่แหละนะคะ
ใครได้ข้อมูลได้เบาะแสเพิ่มเติมมาบอกหน่อย
เพราะว่าถ้าเกิดอีกนะถ้าจับตัวไม่ได้แล้วเกิดอีก

ใช่แต่ที่แน่เสียเงินเสียทองต้องไปซ่อมรถไปเปลี่ยนยาง
ใช่ค่ะดีไม่เป็นอันตรายถึงกับชีวิตไปนะคะ
เล่นแบบนี้เล่นกับชีวิตคนเลยนะคะ